เรื่องราวที่เราเล่าสู่กันฟังเป็นประจำก็ฝากเตือนกันเอาไว้
สำหรับใครที่คิดจะเล่นการพนัน

แล้วยิ่งช่วงนี้ถ้าคุณจับ

คือเราเล่ามาหลายรอบเพราะว่ามันมีหลายที่หลายทางที่เขาโดนจับกันไป
เพราะฉะนั้นเรารวมมาให้ดูแล้วว่ามีที่ไหนกันบ้างไปดูกันเลยครับ
วันนี้ตลอดข่าวจะพาไปดูปฏิบัติการสุดระทึก
ที่วิ่งกันจนฝุ่นตลบของเหล่าบรรดานักพนัน
ที่หาญกล้าท้าทายพลกรฉุกเฉิน
จนทำให้พี่ๆเจ้าหน้าที่เขาต้องกุมขมับกันเลยทีเดียว
เป็นเพราะอะไรไปดูกัน
ฮะ
ก็นี่เลยบรรดาของกลางต่างที่นักพนันเขาทิ้งเอาไว้
เอ้า ดูสิ แปลกไหมล่ะ
รองเท้าตั้งเจ็ดสิบคู่เห็นแล้วทั้งฮาทั้งเจ็บใจแทนเจ้าหน้าที่เลย
คนหายเหลือแต่รองเท้าแต่ไม่เป็นไรนะ
พอเจ้าหน้าที่เขาเอาเชือกมาร้อยรองเท้ารวมกันไว้หมดแล้ว
เพื่อนักพนันคนไหนอยากจะได้คืนก็อย่าลืมกลับไปแจ้งความจำนง
เอารองเท้าของตัวเองคืนกันด้วยนะ
นอกจากรองเท้าแล้วเจออะไร
นี่เลยไก่ชนจำนวนสองตัวกำลังต่อสู้กันอย่างเมามัน
พร้อมสังเวียนไก่ชนแบบพลาสติกนวมจำนวนสี่สังเวียนแบบเสร็จสับ
อุปกรณ์ครบเลยนะงานนี้
ต่อจากของกลางที่เห็นแล้วปวดหัวปวดหัว
ยังไม่เท่ากับการปฏิเสธของนักพนัน
ที่สรรหามาบอกว่าไม่ได้เล่นนะไม่ได้เล่นเลยไม่เกี่ยวเลย

เอ้า ไหน ไปฟังสิ ไง บ่ล่ะ

ขายยังไงปลาดุกอะ โลละร้อย

โอ้โห ยายแหม อยู่ๆก็เปลี่ยนอาชีพมาขายปลาดุกซะงั้น

พอโดนจับปุ๊บ ก็คว้าโทรศัพท์โทรหายายปั๊บ
โทรหายายเสร็จก็บอกกับเจ้าหน้าที่อีกว่า
เล่นทีไรตาก็โดนจับทุกที
พี่เจ้าหน้าที่ได้ยินเข้าก็ถึงกับหลุดขำออกมาแบบนี้
มันเคยโดนจับแล้วพ่อใหญ่ไปเล่นอยู่ไหนก็โดนจับเหมือนเดิม
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะตามไปจับเหมือนเดิมนะเอานะ
งานนี้พี่เจ้าหน้าที่เขาก็ให้คำมั่นสัญญากับคุณตาเลยนะ
ว่าเล่นอีกเมื่อไหร่ผมก็จะตามไปจับ
และนอกจากที่เจ้าหน้าที่ต้องใช้แรงในการวิ่งตามจับนักพนันแล้ว
พี่เขาก็ต้องกลายร่างเป็นนักสืบอีกด้วยนะคุณผู้ชม
ก็นักพนันแต่ละคนเนี่ยเขาหาที่ซ่อนกันได้เฉียบขาดจริง
อย่างเหตุการณ์นี้พอเจ้าหน้าที่บุกไปถึง
เหล่าสาวใหญ่ที่นั่งเล่นการพนันกันอยู่
ก็ต่างพากันวิ่งไปหาที่ซ่อนแทบไม่ทัน
บางคนซ่อนไม่ทันก็ไม่ซ่อน บางคนซ่อนทันก็ต้องไปตามหากันต่อ
แก๊งแรกแอบมาซ่อนหลังมุ้งมาแบบเนียนๆ
สุดท้ายไม่รอดโดนจับได้
แก๊งที่สองนี่ไม่ธรรมดาไปแอบซุกอยู่ตรงซอกตู้เสื้อผ้า
แหมนึกว่ามาเล่นซ่อนหา
พอเจ้าหน้าที่มาถึงก็ทยอยกันออกมาทีละคนสองคน
เข้ากันไปได้ยังไงซอกแค่นี้โถโถ
โถ แต่คุณยายคนนี้ขอใช้วิชาพรางตัวหน่อยแล้วกัน
ทำเป็นไม่เห็นไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น
นั่งกดโทรศัพท์อยู่นานไม่รู้กดหาใคร
เหมือนในบ้านหลังนี้คุณยาย ไม่มี ตัวต เอามา พี่ก็ได้ ซะดอก
ว้าวแบบนี้ก็มีด้วย
แต่คนที่ซ่อนได้แนบเนียนที่สุดแบบไม่ไหวจริงๆ
ขอยกให้คุณยายคนนี้

เฮ็ดหยัง ว้าว

ยายย่านเตะ ไม่

เอ้า ออกมาออกมาครับคุณยาย
โอ้โห เอากับยายสิ
เข้าไปแอบอยู่ใต้โต๊ะโถโถโถ
สงสัยยายนึกว่าจะซ่อนมิด
เนียนกริบจนเจ้าหน้าที่

เห็นไหมล่ะว่าเจ้าหน้าที่เขาต้องเจอกับอะไรบ้าง
แต่สิ่งหนึ่งที่นักพนันต้องเจอแน่ๆก็คือ
ถูกจับกลุ่มตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
คือดูแล้วตลกก็จริง

เพราะว่าจริงคนเท่าคนแก่เนี่ยในชุมชน

การพนันคุณผู้ชมเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะ
คือถึงแม้ว่าเขาจะประกาศยกเลิกเคอร์ฟิลล์ในวันที่ สิบห้า นะคุณผู้ชม
แต่ว่าพรกรฉุกเฉินก็ยังอยู่นะคะ

โดนทั้งฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินและเล่นการพนัน